น้องจ๊ะไม่ได้มาด้วย ก็มันก็ เอ่อ มันก็
ยังไงคุย คุยกับครอบครัว
เคขึ้นนะครับ ทุกอย่างมันดีอืม เรียกว่าเราปรับ จูน
ต่างคนต่างปรับหรือยังไงครับพี่แจ๊ค อืมมันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนก็ให้เวลา กับทั้งคู่ ให้เวลากับ
อะไรที่มัน ละเอียดอ่อนนะไม่ต้องไปพูดถึงนะ เอออะอะอย่างทางคุณพ่อคุณแม่น้องจ๊ะเองล่าสุดคือได้คุยกันยังไงไหมคะ คุยครับคุย แต่มันยังไม่ได้คุยเรื่อง

เจอบ่อยขึ้นตอนเขาทำบ้านเนี่ยครับตอนตอนปลูก
ยกไม้อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านอะไรเงี้ย ก็เราก็ไปช่วยดูบ้าง พี่แจ็คต้องใช้ความกล้าขนาด
อืม พิสูจน์เหรอพี่ทำ
มากมายครับ เรา คือเราทำ

ยายามรักษาอะไรที่มัน ที่มันเราทำ แล้ว มันโอเคแล้วมันดีอะเราก็ทำให้น้อง ถือให้ไหม

อย่างกับคุณพ่อเขาเองอาจจะมีบางส่วนที่ไม่เข้าใจในตัวพี่อะไรอย่างเงี้ย มันคืออันนั้นต้องให้เวลา
เหมือนที่พี่บอกตั้งแต่ตอนนู้นว่า
เอ่อเวลาเราพูดคือเราเป็นคนทำใช่ไหม

คือคนที่ต้องต้องยอมรับว่าคนที่รู้จักพี่อะ
มันบางทีเขาก็ดูแค่ภาพ รู้จักแค่ข่าวอะไรแบบนี้
มันก็ไม่ไม่ได้รู้จักตัวเราจริง
ริงๆอะนะมันก็ มันก็อาจจะเขาก็อาจจะคิดว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้เวลาแล้วก็ไม่ทำให้เห็น
เขาก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยู่ดี
คือถ้าเราถ้า เราเป็น เราเราลองเปลี่ยนข้างไปอยู่ หน้านิดนึงเพื่อน โอเค
สมมติเราเป็น เป็นลูกเรา
เราก็ต้องเป็นห่วงถ้าถ้าคบกับคนที่
เรียกว่าตอนนี้เราชนะใจคุณพ่อคุณแม่
มาอีก step หนึ่งแล้วหรือเปล่า
คือเขาเขาเริ่มมองเห็นมากขึ้นมั้ง อืม
เขาก็เลย เออมันก็

พี่แจ๊คพี่แจ๊คได้มีการสัญญาอะไรกับคุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้สัญญาอะไรเลย แต่ก็รับปากว่าว่าจะดูแลน้อง ให้ดี
เพราะว่า เพราะว่า คือพ่อแม่เขาอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเขาก็เป็นห่วงอะไร
คือเราก็คอยดูอยู่แล้วอยู่คนละที่คนละบ้าน
แต่ว่าเราก็คุยกันโทรคุยกันอะไร ดูว่าเอ้ยเขาตื่นมาทำอะไรกินอะไรยังอะไรแบบนี้
น้องบอกว่ากลับมาครั้งนี้คือแบบก็คุยก็คบกันปกติ
แต่ไม่ถ่ายรูปไม่ออกตัวแรงเพราะพ่อแม่แบบเสพข่าวอะไรเงี้ย

เคนะ มันก็แบบว่า รู้สึกเป็นส่วนตัว มากขึ้น

คือพี่อะเป็นคนไม่ค่อย ส่วนตัวเลยอะพี่เป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อย
มันก็เลยไม่ ไม่ค่อยมีรูปมีอะไรหรอก
ก็เข้าทางเราพอดีด้วยใช่ไหม อืม

เราไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วเพราะเราไม่ค่อยทำอยู่แล้ว
นะฮะ อย่างอย่างแหวนนี่คือตีตาจองไว้ก่อนเลย แหวน นะ แหวน
แผนถึง
เปล่าๆไว้เปล่าๆ ไม่ใช่การจองไว้ก่อนเหรอพี่แจ๊ค

ทุกอย่างที่คิดว่าเป็นดองไว้เนี่ย

รู้สึกว่าผูกมัดหรืออะไรอย่าง นั้น หน้าหน้าอย่างเดียวหน้าอย่างเดียว
ซีเรียสอะ โอเค ก็คืออาจยังไม่ได้วางแผน

แต่ว่าวันนี้มันวันนี้มันดีมันก็เราก็รู้สึกดี

ป่านนี้ แสดงว่าเราก็อยากใช่ไหมพี่แจ๊ค

เกริ่นมานานแล้ว คือแต่ว่าไม่ได้
อย่างที่บอกไม่ได้ไอ้นี่เขาอะ ไม่ได้บอกต้องอย่างนู้นต้อง

เขาก็ไม่ได้อยากไปทำกับใครแบบนั้น แล้ว อืม

มันก็ควรจะให้เขาพร้อมจริง

ครับไม่เป็นไร น้องบอกอีกสิบปีอะไรเงี้ยก็รอได้ใช่ไหม

ก็คุยกันเหมือนกันว่าเขาก็คุยเหมือนกัน
ว่า

แสดงว่าเขาเหมือนเขารอ พิสูจน์อะไรเรา บางอย่างหรือเปล่า อืมอืมอืม พี่ถือให้ไหม ก็ไม่แน่นะ ก็อาจจะดูเอง
จะดูว่า ดูซิ มันจะทนได้สักกี่น้ำ
ถามเรื่องที่น้องโดนโกงล่าสุดพอทราบเรื่องอะไรยังไงไหมครับ น้องเล่า ให้ฟัง พอจะทราบเรื่อง ไม่ไม่ค่อยรู้รายละเอียด รู้ ว่าเป็น
กิจหรืออะไร แค่นั้นแหละ เรามีได้พูดคุย
กับพี่แจ็คไหมคะ คืออันนี้

อันนี้พี่ไม่รู้เรื่องนี้ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่ตลกทุกท่านนะครับและที่มาในงานวันนี้นะครับก็
คนที่เราไม่รู้จัก
คนที่เขารู้จักเดี๋ยวเราพูดไปเดี๋ยวผิด อืม

เราก็บอกบอกเขาว่าให้ให้ใจเย็นๆค่อยๆเคลียร์ อย่าไป

ก็บอกว่าค่อยๆให้ค่อยๆคิด

ใจร้อนเพราะว่าเขาเป็นคนใจร้อน อย่างจำนวนเงินมันค่อนข้างเยอะเขาดูเครียดไหมพี่ ไม่เห็นเครียดอะไรเลย ยังละลาอยู่เลยเมื่อกี้ยัง
ถ่ายทอดสดอะไรไลฟ์สดกินข้าว
แต่ด้วยข้อความที่โพสต์เนี่ยเหมือนแบบว่าจะปรี๊ดแตกมาก
คือ คือก็ ก็มันก็อาจจะเป็นอารมณ์ตอนนั้นนะ
พอ พอเขาเด็กใช่ไหม
พอพอเวลาผ่านมันก็เย็นมันเย็นมันก็ไม่มีอะไร

ยังไงอะ ไม่เห็นเขาซีเรียสอะไรขนาดนั้นเลย เออ
เห็น ล้านลายซื้อนาฬิกานาฬิกาอะไรอยู่เลย ครับ อืม
นาฬิกาเรือนเป็นสิบเป็น หลายล้านนะพี่

ใส่หัวเนาะพี่ ใช่
ดีฮะครับ มีความสุขก็โอเค
มันไม่ใช่ คือ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ เสียหายอะไรแล้วก็
ถ้ามีแรงก็หมายความว่าไม่เกินอะไรมาเปิดตัวหรอก